สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

สภาพอากาศทั่วไทยนั้นยังคงแปรปวนอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ
ใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งท่องเที่ยวเดินทาง
โดยเฉพาะสุดสัปดาห์นี้ทั้งทางบกทางเรือ

จะเกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยหลังจากนี้เป็นต้นไป
คุณผู้ชมครับเรามาที่เมืองไทยของเรานะครับ
ภาพแรกที่เราจะมาชมกันเป็นภาพถ่ายดาวเทียม
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยณขณะนี้
จะพบว่ากลุ่มก้อนเมฆส่วนใหญ่นั้นปกกลุ่มในบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ
โดยถ้าหากเราดูลักษณะการก่อตัวการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนที่จะเคลื่อนที่มาปกคลุมเมืองไทยของเรานั้น
จะพบว่ามีลักษณะการเคลื่อนที่ที่แตกต่างออกไปจากช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ซูมออกมาครับจะสังเกตว่ามีลักษณะการเคลื่อนที่มาจากสองทิศทางนะครับ
ว่าจะเป็นจากฝั่งตะวันออกรวมไปถึงจากฝั่งตะวันตก
เข้ามาแล้วมาปะทะกันบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
แน่นอนจุดที่มีการปะทะกันของกระแสลมทั้งสองทิศทาง
สายฝนทั้งสองทิศทางก็สามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง
เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้นะครับ
สายฝนทั้งสองทิศทางนี้มาอย่างไร

ปัจจัยสำคัญที่เหนียวนำทำให้กระแสลมพัดมาในบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศไทยนั้น
เป็นกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้
เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่าง

อีกหนึ่งทิศทางเป็นมรสุมฤดูฝนนะครับที่พัดต่อเนื่อง
ตั้งแต่ต้นฤดูฝนที่ผ่านมาตอนนี้กำลังแรงขึ้นแล้ว
ก็สามารถให้จะหอบเอากลุ่มเมฆฝนที่เกาะตัวบริเวณใจกลางอ่าวเบง
ก็พัดเข้ามาปกกลุ่มในเมืองของเราได้เช่นเดียวกัน

หนึ่งสิ่งที่ตามมาจากกระแสลมที่รุนแรงในระยะนี้

โดยจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าในระยะนี้เอง
ใครที่จะเดินเรือโดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันต้องระวังกันหน่อยนะครับ
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด คลื่นอาจจะสูงครับ
ดังนั้นชาวเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น

ซึ่งเป็นกราฟิกคำนวณความรุนแรงของคลื่นลม
ที่จะเกิดขึ้นกับท้องทะเลทั้งสองฝั่ง
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นสีเขียวในหน้าจอนะครับ
บริเวณดังกล่าวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าคลื่นจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
สังเกตว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปปกกลุ่มเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับ
ตั้งแต่อันดามันตอนบนจนถึงตอนกลาง
ต้องระวังเป็นพิเศษคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
และบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร
แน่นอนหนึ่งปัจจัยสำคัญที่เหนียวนำให้คลื่นลมแรงกระแสลมแรงแบบนี้
ขณะนี้นะครับหนึ่งห่อมที่น่าสนใจก็คือบริเวณทะเลจีนใต้ครับ
่อมนี้เองมีการคาดการณ์ว่าหลังจากนี้จะสามารถพัฒนาความรุนแรง
กลายเป็นพายุและมีทิศทางเคลื่อนที่ปกคลุมบริเวณทางตอน
บนของประเทศเวียดนามก่อนที่จะสลายตัว
ถึงแม้ว่าพายุลูกนี้จะไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรา
โดยตรงแต่ว่าความแรงของหย่อมความกดอากาศต่ำ
ที่สามารถที่จะพัฒนากลายเป็นพายุลูกนี้
สามารถที่จะเหนียวนำทำให้เกิดกลุ่มฝน
เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก

หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับแน่นอน

ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นที่ต้องตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ